นายเศรษฐาทวีสินนะครับได้รับพระบรมราชองค์การโปรดเก้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง
ให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ

นายเศรษฐาทวีสินรับพระบรมราชองค์การโปรดก้าวโปรดกระหม่อม
แต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทย
หลังจากรัฐสภามีมติเห็นชอบเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา
โดยมีนางพรพิษพรเจริญเลขาธิการสภาผู้แทนราชดร
เป็นผู้อัญเชิญพระบรมราชองค์การโปรดก้าวโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง

หลังเลขาธิการสภาผู้แทนราชดรอ่านพระบรมราชองค์การแต่งตั้งเสร็จ
นายเศรษฐาได้เปิดกรวยกระทงดอกไม้และกราบถวายบังคม
หน้าพระบรมศาสติสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ก่อนเดินทักทายแก่นำพักเพื่อไทยและพักร่วมรัฐบาล
ในพิธียังมีนางสาวแพทองทานชินวัฒน์และครอบครัวของนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ
ทั้งแพทย์หญิงพักพิไลทวีสินภริยา นางสาวชะนันดาทวีสินลูกสาวคนที่ สาม
และพลตำรวจโทผ่อนประหลัดรักษาอายุหนึ่งร้อยปีซึ่งเป็นพ่อตาของนายเศรษฐานั่งรถวิวแชร์มาร่วมในพิธีด้วย
หลังเสร็จพิธีนายเศรษฐาได้แถลงครับในฐานะนายกรัฐมนตรีคนใหม่ว่าจะมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถด้วยความซื่อสัตย์สุจริตยึดมั่นประชาชนและทำงานเพื่อประชาชนไปฟังเสียงของนายเศรษฐานะครับ

ของประชาชน นำความสามัคคีกลับคืนสู่คนในชาติ นำพาประเทศไทยไปข้างหน้า และสร้างอนาคตที่ดีกว่าให้กับลูกหลานของพวกเราทุกคนนับจากวันนี้เป็นต้นไป ขณะที่ด้านนอกครับมีกลุ่มมวลชนคนเสื้อแดงไปปักรอให้กำลังใจอยู่ที่บริเวณที่ทำการพรรคเพื่อไทยด้วยเช่นกันนะครับนะฮะก็พาการแสดงความดีใจ

นายกประยุทธ์คะอันนี้คุณผู้ชมให้ดูภาพนี้ก่อนภาพนี้เนี่ยคือภาพสดๆล่าสุดเลยที่คุณเศรษฐาเข้าไปด้านใน แล้วนะคะเดี๋ยวกำลังจะไปพบพลเอกประยุทธ์แล้วหลังจากนี้ก็จะมีการหารือกันอย่างที่บอกว่าต้องต้องจับตารอดูเพราะว่าหลังจากหารือกันแล้วเนี่ยออกมานักข่าวอย่างคุณต่ายสิริวัลรออยู่ ด้านหน้าแล้วเครับอ่า ดี๋ยวต้องถามแน่นอนเพราะว่าอย่างเมื่อวานเนี่ยก็มีการถามนายกไปเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะมันมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดเป็นประเพณีใหม่ไหมการที่
มีเป็นปกติอยู่แล้วเดี๋ยวรอดู มันเป็นภาพบรรยากาศที่ดีทางการเมืองนะ

ผมยึดมั่นในอุดมการเพื่อประชาชนเพราะศัตรูของผมคือความยากจน
บอกว่าผมนายเศรษฐาทวีสินจะขอทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีที่ไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อย เป็นรัฐบาลที่จะทุ่มเททำงานหนักรับฟังเสียง
ประชาชนนำความสามัคคีกลับคืนสู่คนในชาติ แล้วก็นำพาประเทศไทยเนี่ยไปข้างหน้า
สร้างอนาคตที่ดีกว่าให้กับลูกหลานของพวกเราทุกคนนับ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป รวมถึงหน้าโปรไฟล์เนี่ย
ก็มีการเปลี่ยนข้อความ อันนี้เป็นข้อความภาษาอังกฤษ
ความนี้ก็คือบอกว่าวิสัยทัศน์ของผมเนี่ยคือประเทศไทยต้องก้าวหน้า
เคารพสิทธิมนุษยชนเคารพและประชาธิปไตยยึดมั่นในอุดมคติของประชาชน
เพราะว่าศัตรูของผมคือความยากจนแล้วก็ความไม่เท่าเทียมกัน
ทีนี้เห็นคุณเศรษฐาโพสต์แบบนี้แล้ว
จะให้ดูค่ะว่าลูกชายของคุณเศรษฐาน้องน็อปณภัทรทวีสินเนี่ยนะคะ
ที่ได้เป็นนายกคนที่สามสิบของไทยก็เป็นภาพเมื่อวานนี้ค่ะ
เป็นภาพในพิธีรับพระบรมราชองค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้เป็นนายกเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีภริยาแพทย์หญิงพักพิไลนะคะรวมถึงลูกสาวคนเล็กค่ะ
ชนันชนัญญดาทวีสินเนี่ยเข้าร่วมพิธีด้วย หลายๆคนเปิดวาร์ปเลยนะคุณ
เปิดวาร์ป บอกว่า เนี่ย อยาก อยากเป็นอะไรนะสะใภ้นายกใช่หลายคนไปดู ไป ติดตาม
อย่างนี้เหรอคะน้องน็อปนพัฒน์เนี่ยหน้าตาหล่อรูปร่างดี
ก็ไปปรากฏตัวอยู่ต่างจังหวัดช่วยคุณพ่อหาเสียงช่วยพ่อนิด
ก็ไปนั่งรับประทานอาหารด้วยแบบบ้านก็จะมีภาพต่างเหล่านี้
ตอนนี้บางคนนะบางกลุ่มไม่เรียกว่านายกเศรษฐาเรียกว่าคุณพ่อนิดคุณพ่อนิด
อยากเป็นลูกเขยอยากเป็นลูกสะใภ้ นะ ครับ อยากเป็น สะใภ้อยากเป็นสะใภ้นะ คะ